ครับ ข่าวนี้ก็เป็นเรื่องของเด็กเหมือนกันนะคะที่เมื่อวานนี้พี่อุ๋ยเล่าไปเราตามความคืบหน้าให้ที่ พ่อกับแม่เนี่ยฝากลูกชายวัยแปดเดือนไว้กับพี่เลี้ยงแถวแถวบ้านที่สมุทรปราการ สองวันเด็กเสียชีวิต ครับ อ๋อ
ตำรวจกำลังหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะคะ คือทางฝั่งพี่เลี้ยงเขายืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกาย ครับ
แต่นี่เขาบอกเขามีร่องรอยอะ แต่ทำไมมันมีร่องรอยคล้ายกับบาดแผลอะไรก็ไม่รู้ ครับ
เนี่ยตรงไทยทอยของน้องเนี่ยนะคะ ตำรวจสภบางเสาธงได้รับแจ้งค่ะว่ามีเด็กผู้ชายเสียชีวิตปริศนาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ
จังหวัดสมุทรปราการก็ไปตรวจสอบน้องบิ๊กไบท์แปดเดือนเองอะค่ะ
ที่คอที่ไทยทอยที่แก้มที่ขวาที่ขา แก้มขวาขออภัยแก้มขวาบวมค่ะ
มันมีร่องรอยฟกช้ำอะ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องถูกทำร้ายหรือเปล่า ครับ
นางสาวออนปรียาอายุยี่สิบหกเป็นคุณแม่นะคะบอกว่าได้นำน้องบิ๊กไบท์ไปฝากเลี้ยงกับผู้หญิงคนนึง
ซึ่งหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ก็รับเลี้ยงอยู่ในการเคหะเมืองใหม่บางพลีไม่ไกลจากบ้าน
เขาคิดค่าเลี้ยงเด็กวันละร้อย ตอนแรกลูกชายก็ร่าเริงปกติไม่มีท่าทีผิดปกติอะไร
พอวันอังคารที่สี่ตุลาคมลูกชายอาเจียนซึม วันพุธที่ห้าตุลาคมพี่เลี้ยงโทรมาบอก
ลูกชายอาเจียนหนักมากชักเกร็งให้รีบไปดูพอไปถึงลูกชายหมดสติไปแล้ว
ไปที่ห้องที่เป็นแม่จ้างพี่เลี้ยงเด็กอะค่ะประตูหน้าห้องของพี่เลี้ยงติดป้ายเขียนเอาไว้
ข้อมูลอะไรเพราะให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว แต่ในห้องมีเสียงคนนะคะ
แล้วมีเสียงเด็กด้วย มีเสียงเด็กน่าจะสองคนได้อย่างน้อยนะคะ อืม
ทีมข่าวพอได้ยินเสียงก็พยายามจะตะโกนเรียกอะค่ะ แต่เจ้าของห้องไม่ตอบ
แต่มีคนอยู่แน่แน่แหละแต่เขาไม่ยอมตอบ ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
จากเจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติบุคคลของโครงการตอนที่พ่อและแม่ของน้องบิ๊กไบท์
นำน้องซ้อนรถจักรยานยนต์ไปส่งให้กับพี่เลี้ยงภาพนี้นะคะ ถ้าดูเวลาตามกล้องวงจรปิด ครับ
ก็ประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีกว่าๆพอไปถึงที่ตึกก็อุ้มน้องขึ้นไปส่งที่ห้องพี่เลี้ยง
คือห้องจะอยู่ชั้นสาม นี่นะคะ หลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็ต้องไปทำงานต่อก็คือมาฝากเลี้ยงเอาไว้
กล้องวงจรปิดช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที อันนี้ตอนอุ้มขึ้นก่อน นี่ ครับ
ต่อมาก็จะเห็นภาพนี้อุ้มน้องลงจากตึก ขึ้นรถพยาบาลค่ะ
แล้วแม่ของน้องก็ตามไป ใช่ค่ะ วันนี้กู้ภัยมา
ทีมข่าวของเราคุยกับพ่อของน้องนะคะพ่อบอกว่า
ลูกชายแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวก่อนฝากเลี้ยงก็ไม่ได้มีริ้วรอยบาดแผลอะไรจริง
แต่พอมาเห็นว่าเอ๊ะทำไมมีรอยแผล
ลูกชายมีรอยแผลเหมือนเป็นรอยเล็บจิก ที่ต้นคอมีรอยช้ำ
แล้วอาเจียนหลายครั้งมากมีอาการหวาดกลัวร้องไห้งอแงตลอดเวลา

ส่วนคุณแม่ก็บอกว่าแม่สงสัยตรงนี้
แล้วทำไมพี่เลี้ยงเด็กไม่รีบแจ้ง ขอรถพยาบาลมารับตัวเด็กไปรักษา
หรือไม่รีบนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้

ก็เลยยิ่งติดใจพฤติกรรมของพี่เลี้ยงอะค่ะ คนเป็นแม่
มันจะทำได้ลงคอเหรอคะ มันไม่มีหรอกคะที่แม่จะทำร้ายลูกอะ รักลูกจะตายพยายามทำงานเหนื่อยแค่ไหนก็ ก็หาเงินมาเลี้ยงลูกอะเพื่ออดอะ แต่ทุกคนแบบบางคนก็จับประเด็นมาหาแต่แต่คนเป็นแม่มันไม่ใช่นะคะ หนูรักลูกของหนูมาก
ทีมข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านแถวนั้นนะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่านางแต๋วก็แล้วกันอายุหกสิบเจ็ดปี
ก็พ่อแม่ของน้องบิ๊กไบท์พาน้องไปเล่นด้วยบ่อย
ก็เล่าว่าครอบครัวของน้องย้ายมาเช่าอพาร์ทเมนต์อยู่ที่ชั้นสี่

ตุลาคมสี่โมงเย็นพ่อของน้องพาน้องมาเล่นกับป้า

น้องก็ไม่ได้ซึมอะไรนะก็ยังล่าเริงปกติ
พอห้าทุ่มพ่อของน้องบอกว่าน้องอาเจียน

โมงเช้าห้าตุลาคมเห็นทั้งคู่ไปส่งน้องที่บ้านพี่เลี้ยง
พอตกตอนเที่ยงน้องอาเจียนชักเกร็ง
พี่เลี้ยงรีบแจ้งแม่ของน้องให้นำส่งโรงพยาบาล
แล้วช่วงค่ำก็ได้รับข่าวร้ายว่าน้องเสียชีวิต
น้องทำไมต้องชัก
แล้วในอาการที่น้องเสียชีวิตนี่

เพราะว่าทางคุณป้าคุณป้าเองก็เห็นรอยช้ำรอยอะไร

ทำไมลูกต้องตายทำไมลูกต้องชัก
อยากรออย่างเดียวคือผลธนสูตร
จากคุณหมอออกมาว่าเด็กมันจะเป็นยังไง

อยากจะมีคำถามกับพี่เลี้ยงไหม
คือล่าสุดนะคะตำรวจสภบางเสาธงบอกว่าตอนนี้
สอบปากคำพ่อกับแม่เด็กแล้วทั้งคู่ติดใจเรื่องของพี่เลี้ยง
นี่แหละว่าถูกพี่เลี้ยงทำร้ายหรือเปล่า
เป็นสาเหตุให้น้องเสียชีวิตน้องพึ่งเนี่ยแปดเดือนเอง
ไม่ได้ค่ะครับเพราะว่าต้องรอผลการชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงจากตัวเด็กก่อนนะคะ
ก็ยังไม่ได้มีการควบคุมตัวใครยังไม่ได้ดำเนินคดีใคร